มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ตอนนั้นเนี่ยคุณเลยไปขอให้เพื่อนเนี่ยนะฮะมาช่วยไล่งู

ช่วงนั้นก็ให้เพื่อนที่ทำงาน

มาพ่นในท่อน้ำทิ้ง

พอส่งเพื่อนกลับเย็น
ผมกลับบ้านมาไปรับแฟนกลับบ้าน

พ่อเอาเพื่อนมาใหม่ต้องเยอะแยะ

มาพ่นฟันแค่นี้

เอาลุงมาด้วยเอาลุงมาทำไม

กันแค่น้าสองคนนะมากับน้าชาติสองคน

มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แม่ ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนเรา

ก็มีน้าชาติเขาพ่นยุงอยู่หลังบ้านใช่

เสร็จแล้วก็มีผู้ชายคนแก่ใส่ชุดสีขาว

มีน้องชายอีกคนหนึ่งด้วย
คือหนูก็ไม่ได้หนูก็ไม่ได้คุยกับน้องเหมือนกัน
แต่ก็คือน้องเขาก็ออกมาตอนเย็นกับหนูนี่แหละ
แต่เขาก็พูดเหมือนหนูว่าเขาก็เห็น

ใช่แต่น้องบอกว่าเห็นตั้งแต่หน้าบ้านแล้ว

เหมือนขาวทั้งตัว ขาวทั้งตัวเลย

ยืนมองเฉยไม่ได้ช่วยอะไร ใช่ ใช่ อยู่ใกล้ๆคุณพ่อเลยไหม

แต่พอย้อนนึกกลับไป

คุณกลับคิดบางสิ่งบางอย่างได้ว่า
คุณก็เคยเห็นผู้ชายคนแก่คนนี้มาแล้วเหมือนกัน

ช่วงที่ผมเรียนอยู่สมัยมัธยมเด็กๆที่
ที่ผมอยู่บ้านทรงไทยเป็นบ้านทรงไทยนะครับ
ช่วงกลางคืนที่ผมนอนนอนมีพ่อมีพ่อมีแม่แล้วก็น้องนอนอยู่
เรียงกันไปเนี่ยสามสี่คนแล้ว ผมก็

พอตื่นมาปุ๊บเนี่ยหัวนอนเนี่ยผมผมเห็นเลยผม

เห็นลุงแก่คนหนึ่งใส่เสื้อแขนยาวสีขาว

ยืนมองอยู่เฉยยืนอยู่ยืนมองผม
ผมก็ตื่นขึ้นมาก็ตกใจไง

พ่อมีคนยืนอยู่คนแก่มองพ่อ

พ่อเขาก็เดินเดินขึ้นไปดูอะ

พอขวามือขวาไปเนี่ย

ผ่านตัวเข้าไปผมก็ดูอยู่คนเดียว
เดี๋ยวนะคือพ่อคุณเห็นไหม

ตอนนั้น คุณตื่นแล้วด้วยก็ยังเห็นอยู่ ใช่

ข้ามตู้โอ้นี่ผมขนลุกเลยเนี่ย พ่อเขาก็โมโหผมว่า

ช่วงนั้นน่าจะประมาณสิบ สิบสาม สิบสี่ช่วงมัธ

คุณคิดว่าคุณลุงแก่คนนั้นเป็นใคร
ผมก็พยายามจะถามว่าเป็นใคร
แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น
เขาบอกว่าเป็นญาติผู้ใหญ่หรือไงเนี่ย
เป็นบรรพบุรุษ

เหมือนเทวดาประจำตัวที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณ
หลังจากนั้นคุณก็เลยไปจุดทูปบอกเจ้าที่

ลูกต้องขออโหสิกรรมนะครับ

ผมก็เลยพังปากพูดไปว่า
ถ้าสมมุติถ้าเข้ามาบริเวณบ้านผมก็ตีนะ

กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าสมมุติงูเข้ามาในบ้านอีก
คุณก็ต้องตีอีกแล้วนะ ต้องตีครับ

ตรงนั้นผมก็พังปากพูดไปโดยไม่ได้คิดเลยว่า
กลัวพวกลูกจะเป็นอันตราย

ปรากฏว่าหลังจากที่ไม่เจองูมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว

พอช่วงมืดหน่อยช่วงเย็น
เจอคืนนั้นทั้งหมดสิบเอ็ดตัวเลยฮะ

คืนนั้นคุณเจองูอย่างเดียวงูเห่าเนี่ยนะฮะ
ตัวคุณเห็นด้วยไหม
หลังจากจุดทูปขอขมาว่าทางใครทางมัน
แล้วแฟนก็บอกว่าแต่ถ้าขึ้นมาอีกก็ตีนะ
สรุปว่าทูบไหม้ไม่หมดมันเหลือดอกหนึ่ง
ใจก็เสียแล้วคิดว่าเขาไม่รับไม่รับฟังเราแล้วล่ะ ก็ เขาไม่รับแน่
ก็เลยคืนนั้นก็เลยเจอเยอะสุด

เข้ารอบบ้านสมมุติเรามาหน้าศาลโผล่หน้าศาล
พอตีตายปุ๊บ แฟนก็จะเดินไปดูหลังบ้าน
อย่างเงี้ยค่ะ รอบบ้านมีงูหมด ทั้งหมดสิบเอ็ดตัว
ทั้งหมดที่ตีสิบเอ็ดคืนนั้นนะคะ

คืนนั้นตีไปกี่ตัว โอ้โห คืนนั้นผมตีไปสิบเอ็ดตัว

รวมแล้วตอนนี้คุณฆ่างูไปหมดสิบสามตัวแล้วเนาะ
ครับเริ่มไปเรื่อยเลยฮะ

ความคิดเรื่องงูเจ้าที่เริ่มเข้ามาในหัวคุณมากขึ้น

คุณเริ่มกลัวว่างูทั้งหมดจะเป็นงูเจ้าที่ที่มาอาฆาตคุณจริง

ถ้าสมมุติคุณยังเชื่อว่าพวกนี้เป็นงูเจ้าที่แล้วอะ
คืออย่างหนึ่งผมเป็นห่วงลูก

หรือมาทำร้ายพวกเด็ก

ผมก็เลยจำใจต้องฆ่าฆ่าหมดนะครับ

ตอนนั้นสถานการณ์ในบ้านของคุณนี่เครียดกันไปหมดเลย

ขนาดถ้าเทบ้านกลับได้ก็จะกลับ
คืออาจจะต้องลื้อของทั้งบ้านออกหมด

เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่างูมันไม่ซ่อนอยู่ตรงไหน

กลัวค่ะ ไม่ลงจากบ้านเลย

คุณก็คิดหาวิธีป้องกันที่งูจะเข้าบ้าน

ป้องกันก็คือผมก็ซื้อซื้อพวกสารเคมี

กรรมฐานโรยรอบบ้าน

เข้ามา ผมอยากจะติดกล้องวงจรปิดเลยว่า

แต่แปลกกว่านั้นงูทุกตัวเหมือนอาฆาตคุณจริง

ช่วงที่ผมเดินเข้าไปเจอหรืออะไรเนี่ย
จะต้องมีการคู่ก่อนเลย
แผ่แม่เบี้ยแล้วก็จ้อง จ้องจะกัดเลย
ช่วงที่มีงูเข้าบ้านคุณทุกวัน
เพื่อนบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเขาเป็นยังไงกันบ้าง

ก็พอเขาทบแล้วเช้าเขาก็บอกไปบอก
เดินเอาไปทิ้งขยะทางหน้าบ้านเขาก็บอกว่างู

ทีนี้พออยู่ๆมามันก็มีอีกเรื่อยๆเรื่อยๆจนเยอะ

มันก็ไป ไปทางบ้านได้สองตัว
ก็เข้ากันทุกบ้านบ้านละตัวอะไรเงี้ย

มันก็น่ากลัวนะมันงูเห่านะมันกลัวนะ

กลัวว่าจะไปแอบอยู่ตามซอกตามมุม

เอางี้นะครับเรามีภาพงูที่เข้าบ้าน
ของทางพี่สมชายเนี่ยมาให้ดูด้วยนะครับ

โอ้โห งูตัวสีดำอย่างนี้คือมีพิษใช่ไหม
ใช่ครับ นี่คืองูเห่าที่คุณเห็นเลยนะ

ไม่งั้นมันไวมากฮะ

เป็นเครื่องมือของผมที่ใช้ในการฆ่างูนะครับตัวนี้
ผมจะใช้ฉมวกนี้แทงไว้ก่อนแล้วใช้ไม้ตีตามไปนะครับ

แล้วก็ใช้ไม้ฟาดเพื่อที่ให้มันตาย
ทุกตัวเลยครับผมจะทำอย่างเงี้ยตลอดเลย
ที่เข้ามาเยอะนะ ห้าตัว สองสามสี่อันนี้ห้าตัว ช่วงนั้น
นะฮะข่าวงูเข้าบ้านของคุณเนี่ยเริ่ม ดังเหลือเกิน
แล้วก็มีนักข่าวนะครับตามไปดูที่บ้านเลย

พี่พี่นักข่าวคนนี้พี่พี่พัฒน์ ครับ
เขาก็โทรมาหาผมว่า

เห็นบอกพี่นักข่าวคนนี้เหมือนเขามีเล่นของด้วย
ใช่ครับเขาก็บอกว่าขอขอดูหน่อยได้ไหม
บอกว่าได้พี่เดี๋ยวช่วงสักใกล้เที่ยงผมจะพา

แล้วก็เข้าไปปุ๊บ

งูที่แบบอาศัยอยู่บริเวณบ้านนี้
ก็ดูดูไป อีกสักไม่เกินห้านาทีมั้งฮะ